ในขณะที่จังหวัดภูเก็ตถึงแม้ว่าจะไม่มีปัญหา
นักท่องเที่ยวจีนขับรถจนเกิดอุบัติเหตุเหมือนกับที่เชียงใหม่นะครับ
แต่ก็มีปัญหาในเรื่องธุรกิจท่องเที่ยวที่มีการใช้คนไทยเป็นนอมินี
โดยจัดหาที่พักรถแม้แต่สถานที่ซื้อของเอาไว้ให้หมด
เรียกว่ากินรวบตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ
จนทำให้เม็ดเงินแทบไม่ตกมาถึงคนในท้องถิ่นเลย
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวจีนสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ระบุว่ามีชาวจีนเข้ามาในประเทศไทยเฉียด แปด ล้านคน
กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนักท่องเที่ยวหน้าใหม่
ที่เพิ่งเคยเดินทางมาไทยเป็นครั้งแรก

ด้วยราคาแพ็คเกจที่ถูกมากเป็นพิเศษ
และภูเก็ตเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวจีน
โดยส่วนใหญ่จะเสียค่าทัวร์ทริปละ สี่พันห้าร้อย บาทต่อคน
หรือบางบริษัทจูงใจด้วยการไม่เก็บค่าใช้จ่าย
แต่ออกกฎเกณฑ์ให้ลูกทัวร์พกเงินติดตัวมาอย่างน้อย สี่หมื่น บาท
โดยรูปแบบทางธุรกิจนี้ถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าทัวร์ฟรีหรือทัวร์ศูนย์เหรียญ
โดยวงจรธุรกิจที่อยู่ในรูปแบบทัวร์ศูนย์เหรียญ

จัดหาลูกทัวร์ด้วยข้อเสนอราคาถูกก่อนที่จะนำลูกทัวร์
ขึ้นเครื่องบินแบบเช่าเหมาลำมาที่ประเทศไทย
จากนั้นบริษัททัวร์ในไทยที่มีเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นเป็นชาวจีน
จะรับช่วงต่อในการจัดหาที่พัก รถนำเที่ยว
ตลอดจนเสนอแพ็คเก็ตท่องเที่ยวต่าง
แพ็กเกจเที่ยวในเมืองหรือสถานที่สำคัญ
รวมไปถึงการซื้อของฝากและเครื่องประดับในราคาที่สูงกว่าท้องตลาด
โดยมีไกด์จีนทำหน้าที่เชียร์แขกเพื่อดึงดูดให้ลูกค้า
หยิบเงินออกมาใช้จ่ายให้ได้มากที่สุด
คือต้นทุนที่เขารับ ทัวร์จีนลูกทัวร์จีนมาจากต่างประเทศเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นค่าโรงแรมที่ต้องรับผิดชอบ
ค่ารถนะครับ ค่าอาหารแล้วก็ค่าทัวร์
ฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องหาคนที่ มีความสามารถที่จะไปเอาเงินจากลูกค้ามา
ฉะนั้นเนี่ยเขาจำเป็นถึงถึงมีความจำเป็นว่าทำไมต้องใช้ไกด์จีนที่มันเป็นไกด์ที่เป็นคนต่างชาติเข้ามา
เพราะภาษาเขาดีกว่า
แล้วก็ความที่ไม่ใช่เป็นคนไทยเนี่ยเขาก็สามารถขายได้ทุกอย่าง
ยกตัวอย่างนะครับแม้แต่พระก็ยังขาย
นะฮะไม่เชื่อท่านก็ไปดูเองก็แล้วกันนะฮะ
ทัวร์ศูนย์เหรียญจูงใจลูกค้าชาวจีนด้วยค่าใช้จ่ายราคาถูก
เหมือนกับได้มาเที่ยวต่างประเทศแบบฟรี
แต่เบื้องหลังทางธุรกิจนี้เรียกกำไรกลับคืน
ด้วยการชาร์จราคาค่าที่พักค่าของที่ระลึก
ค่าของฝากที่แพงกว่าท้องตลาดหลายเท่าตัว
แม้ว่าทัวร์ศูนย์เหรียญจะไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมาย

กับสร้างผลกระทบให้กับทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่
โดยที่เศรษฐกิจท้องถิ่นไม่เคยได้ประโยชน์
ผมได้ปริมาณนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น
ตัวเลข ที่เพิ่มขึ้น
รถติดเราเสียทรัพยากรธรรมชาติที่เรามีอยู่ไง
ทำให้ คุณภาพชีวิตของคนท้องถิ่นที่ควรจะมีรายได้
เพิ่มขึ้นจากการท่องเที่ยวเนี่ยกลับไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ที่จะได้รับผลประโยชน์กับการท่องเที่ยวเลย
หลายปีที่ผ่านมาตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวจีนยังเดินทางเข้าประเทศไทยเพิ่มสูงขึ้น
เช่นเดียวกันกับความเสี่ยงที่ธุรกิจการท่องเที่ยวไทย
จะต้องเผชิญหน้ากับทัวร์ศูนย์เหรียญอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน
ซึ่งธุรกิจการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต
ถูกครอบงำด้วยกลุ่มทุนต่างชาติอย่างไร
ติดตามต่อได้ในตอนต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน